เอาละฮะแน่นอนหลายคนลุ้นเกี่ยวกับไอ้อภิษดา

เพราะว่าดูจากเม็ดโตเพชรเม็ดโตที่นิ้ว

เพราะหวานเจี๊ยบก็ไปร้องข้ามแพงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งกว่าดาราอีกหวานเจี๊ยบวันหนึ่งเนี่ยเนอะ

เราเห็นเขามาตั้งแต่เป็นพิธีกรอยู่ อาร์ เอส

ความเหมาะสมแล้ว ใช่ถูกเขาต้องมีเขาต้องมี
มาฉันก็บอกมาใส่ได้ละเนี่ยเออก็ใส่ ตลกมากเลยฉันน่ะดีใจ
แล้วก็ตกใจแล้วก็กลัวแล้ว

เพราะว่าพวกเขาเปิดมาทีไรจบทุกที
ถูกหลังน้องคิสก็ไม่ยอมเปิดแล้วนะ

เพราะว่าเมื่ออายุมันเลยเลขสามสิบห้าปุ๊บอย่าไปเปิดเลย
ปล่อยมันเป็นไป จบเลย มาทีมีข่าวดีเลยจบจบเลย
จะได้ชัดเจนไปเลยทีเดียวจบ ใช่
กว่าลูกนางจะโตก็นะหกสิบแล้วนะ
อ่า แล้วของน้องมิ้นท์มีเปิดไหมลูก จริง

ทุกวันต้องมีประเด็นนี้

เดี๋ยวเอามาให้เลือกไงฉันมีช้อยให้เลือกสามสี่ช้อยไง
นี่เป็นไงโอ้โหมีโปรไฟล์ดีเลือกด้วย ศาสตร์แหละแต่ถ้าย้ายเหรียญไป
แล้วร้อนที่ใหม่อะ อัน เนี้ยน่าสนใจแล้ว เออครับผมต้องรีบไปเช่าแล้ว เออนะฮะ